ไปที่ระยอง ใครไม่ได้แช่งใครเห็นก็นึกว่าตายตายแน่แล้ว
ตายแน่เลยแบบนี้ ลุง ลุง มานอนอะไรตรงเนี้ยครับ
ไม่สบายหรือเปล่าครับ มานอนนานหรือยังเนี่ย
หายใจอยู่คอ อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมฮะ แต่ตอนแรกคนเขามองไกลๆ ยังขยับ นิ้วกระดิก

ตื่นนะนี่เป็นเหตุการณ์นะครับที่กู้ภัยไปช่วยปลุกผู้ชายคนหนึ่ง
นอนอยู่ในท่อระบายน้ำคุณผู้ชม กู้ภัยปลุกอยู่พักแล้วแกตื่นนะ
แต่ถามอะไรก็ไม่คุยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงครึ่งของเมื่อวานนี้ครับ
กู้ภัยรับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าไปเจอชายเล่ร่อนแหละนะ
นอนอยู่ในท่อระบายน้ำริมถนนในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ
นะครับนี่ฮะคือท่อระบายน้ำที่มันอยู่นะฮะตรงปากซอยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
นี่แหละครับชายเล่ร่อนนอนอยู่เสร็จปั๊บพยายามปลุกปลุกก็ไม่ตื่น
สงสัยตอนแรกสงสัยตายเปล่าเนี่ย
สอบถามนางอรุณรัฐนะครับคนที่โทรแจ้งกู้ภัยเล่าบอกว่า
เห็นผู้ชายคนนี้เดินผ่านนะตอนช่วงเช้าเนี่ยไปคุยถังขยะหน้าบ้าน
น่าจะหาอะไรกินเธอเลยให้ข้าวให้น้ำไปโอ้โหพี่ใจดีครับ
พอบ่ายนะเอาขยะไปทิ้งขยะริมถนนเห็นผู้ชายคนนี้เอาแล้วไปนอนในท่อแล้ว
ก็พยายามปลุกแล้วไม่ตื่นสงสัยตายแน่เลยแจ้งกู้ภัยเลย อืม
นายพรชัยชัยงามครับเป็นอาสากู้ภัยสยามระยองเล่าบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นคนเล่ร่อนแหละพี่คาดว่าน่าจะหลบร้อนอะ
ช่วงนี้มันร้อนจัดซะละเกินระยองนะครับแล้วมีถุงอาหารถุงอะไรมาวางอยู่ข้างตัวด้วย
หลังจากปลุกผู้ชายคนนี้แล้วนะเขาก็ไม่ยอมพูดอะไรแล้วก็เดินหนี
คิดว่าคงย้ายจุด คงจะไปหาที่นะฮะที่เขาจะอยู่ได้ใหม่นะครับ
เพราะว่าอากาศร้อนเหลือเกินฮะโอ้โหดูสิตรงนี้